สำหรับพี่ป้องนวัดหนุ่มสุดหล่อคนนี้ของเราปกติเนี่ยครองตัวเองโสดมาตลอดแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็
ออกปากว่าอยากจะมีลูกกับเขาเหมือนกับเพื่อนพี่น้องในวงการที่ทยอยมีครอบครัวมีทายาทกันไปจนหมดถึงกับ
ที่ทำเอาพระเอกสุดหล่ออย่างพี่ป้องนวัดเอ่ยปากกับนักข่าวว่า
อยากมีลูกแล้วซะงั้นคุณผู้ชม

คือไม่ใช่แค่เรื่องเบบีอยากจะมีแล้วนะคะ
สาวที่จะทำหน้าที่แม่ของลูกก็ขอประกาศณตรงนี้เลยว่า
ใครก็ได้ไม่มีสเปคลองมาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ
เมื่อก่อนความรู้สึกอย่างนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้คิดถึงมันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

เออแบบเออถ้ามีเขาเรียกอะไร
เมียภรรยาคนรออยู่ที่บ้านมีลูกอาจจะดี
มันก็มีคุยบ้างศึกษาอะไรบ้างทั่วไปอย่างนี้ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะบางทีถึงเราอยากมีอะไรอย่างนี้
มันก็อยู่ที่จังหวะด้วยว่าเราเจอไหม
ถ้าถูกใจตอนนี้ก็ไม่ช้าแล้วแหละ
แบบว่าเป็นปกติอยู่ที่เจอไม่เจออะไรอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ย แล้วมีผลต่อการมีลูกไหมเพราะเดี๋ยวนี้มีลูกกันยากกว่าจะมี เดี๋ยวมีลูกยากนะอายุมากขึ้น
ไอ้มีก็ขยันหน่อยดิ ถ้าเจอเดี๋ยวมีลุ้นแน่ครับ ก็คือถ้าคนนี้ถูกใจก็คือหยุดเลยรอบนี้ ต้องเด็กเหมือนเดิมไหมต้องเด็กเหมือนเดิมไหม ไม่ไม่ไม่ไม่มากไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นลุงไม่ต้องมาสมัครบ้านน่าเกลียด
ก็ไว้เจอกันแล้วกันแล้วคุยกันนะ เฮ้ย
บอกเลยว่าถูกที่ถูกเวลาและถูกใจพี่ป้องอย่างแน่นอน

ปกติเนี่ยปากแข็งมากบอกว่าอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อย
แต่งานนี้เนี่ยมีลุ้นนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้พี่ป้องตกเป็นข่าวกับใคร
แล้วก็จับตาดูกันไว้ให้ดีเลย
สงสัยเขาเลี้ยงหลานไงเจอทุกวันเลี้ยงทุกวัน

เดี๋ยวไปเขียนใบสมัครก่อนเบรกเร็ว